เพราะว่าตอนนี้ไวรัสโคโรนาหรือว่าโรคโควิด สิบเก้า

แต่ยืนยันเลยว่าตอนนี้อาโย่งสุขภาพดีมาก

ส่วนเรื่องของธุรกิจอาหารเกี่ยวกับหมูยอที่ทำอยู่
ตอนนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรนะคะ
เศรษฐกิจอะไรอย่างนี้ก็ยังปกติดีอยู่นะ
เพราะว่าเขาบอกว่าคือพี่หน่งชาช่าเนี่ยต้องปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
หนีโควิดสิบเก้าไปหนึ่งเดือนเลยอะค่ะ
ไม่สบายเสร็จไปแล้วก็หายหายไม่สบายแล้ว
นายงเป็นไข้หวัดไอ้สายพันธุ์เอที่ว่านะ

ก็เลยเป็นวูบหน่อยนึงก็หายแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ก็มีโควิด สิบเก้า มาอีก
ก็ต้องดูเนาะไปไหนก็ต้องปิดปิดปากปิดอะไรปิดแมสปิดอะไร

มันจะได้ไม่แพร่ไม่กระจายอะไรไปมากมาย
ล่าสุดพี่โหน่งแกก็ปิดร้านไปเลยเดือนนึง
สำหรับอาหารของนายโย่งยังไม่มี
เพราะว่านาย่งเนี่ย ใครสั่งมาก็ส่งไป
ยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรสำหรับเรื่องอาหารธุรกิจของนายก
แต่ว่ายังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
กินร้อนช้อนกลางนี่ก็ยังสำคัญอยู่เหมือนเดิมนะคะ